มีรายงานว่าขีดเส้นใต้สามเส้นคำว่ามีรายงานว่านะ
มีรายงานว่าชุดคลี่คลายคดียังคงยืนยันว่าบาดแผลที่อยู่ข้างขวา
แผลใหญ่นะฮะของคุณแตงโมกับแผลอีกแผลหนึ่งแผลเล็ก
ที่อยู่ที่ขาข้างซ้ายเนี่ยมันเกิดจากใบพัดเรือครับ
ไม่ใช่ฟินแบบที่ทนายตั้มคิดไม่ใช่มีดกรีดขา
แบบที่เต้พระรามเจ็ดออกมาตั้งข้อสังเกตฮะ
นี่แหละครับเป็นรายงานข่าวนะครับคุณผู้ชมครับว่า
คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย ข้อสงสัยเกี่ยวกับบาดแผล
ที่พบที่ขาของดาราสาวนะครับมีร่องรอยใหญ่นะฮะ
เกิดจากของมีคมไม่ทราบชนิดนั้นเบื้องต้นชุดสืบสวนและนิติเวศ
นำใบพัดเรือไปเปรียบเทียบที่บาดแผล
พบว่ามีขนาดความยาวที่ตรงกัน
ทำให้ชุดสืบสวนวิเคราะห์ตามพยาหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์

คุณแตงโมเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
แล้วก็พบน้ำและโครนในหลอดลมปอดกระเพาะอาหาร
จึงสรุปได้ว่าคุณแตงโมตกน้ำและสำลักน้ำครับ
ส่วนบาดแผลตามร่างกายนะครับมีที่ขาขวานะฮะเป็นรอยใหญ่เลย
แล้วก็ขาซ้ายนี่ขาขวาตรงนี้นะฮะที่เราทำแดงไว้
ขาซ้ายเป็นร่องรอยแผลขนาดเล็กเกิดจากของมีคม
ก็คือใบพัดเรือนั่นแหละนะครับอย่างไรก็ตาม
ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการหาหลักฐานเพิ่มเติม
ก็คือการงมหาแก้ววายนะฮะแล้วก็ขวดวายนะครับ
ที่อยู่ในเรือที่กลุ่มเพื่อนของคุณตังโมให้การบอกว่า
พอเกิดเหตุแล้วยังไงกลัวคนจะรู้ว่าดื่มแอลกอฮอลกันบนเรือ
หลังจากคุณตังโมตกน้ำไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ